คุณผู้ชมมาถึงเรื่องของการแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ
ไม่ว่ารัฐบาลใดก็ตาม จะไม่นำเรื่อง ที่เป็นเรื่อง ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม
ยังมีคนวิพากษ์วิจารณ์ ต่อต้าน เกิดความไม่สงบ
ขึ้นกราบบังคมทูลเป็นอันขาด
เมื่อครั้งตั้งเจ้าพระคุณสมเด็จพระยานสังวร
ใช้เวลาห่างจากการสิ้นพระชนของสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตร แปด เดือน
เมื่อครั้งตั้งสมเด็จพระสังฆราชวัดราชบพิตรอยู่ห่างจากการสิ้นพระชนของ สมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพน
ที่เราเรียกว่าสมเด็จป๋าเนี่ย ประมาณหกเดือน
และเมื่อครั้งตั้งสมเด็จพระสังฆราชวัดพระเชตุพน
หรือสมเด็จป๋า วันที่ตั้งห่างจากวันที่ สิ้นพระชนของสมเด็จ พระสังฆราช
จวนวัดมกุฏ ที่รถพระที่นั่งพลิกคว่ำสิ้นพระชนม์ เจ็ดเดือน
เพราะฉะนั้นมันจะมีระยะเจ็ด หก แปดทำนองนั้น นี่ถ้าจะเอาใกล้ๆมาวัด
แต่ในอดีต เมื่อครั้งที่สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เจ็ดของประเทศไทย สิ้นพระชน
คือสมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นองค์ที่เจ็ดนะฮะ
วัดพระเชตุพนสิ้นพระชน ได้ใช้เวลาห่างจากวันสิ้นพระชน
จนกระทั่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่เนี่ย สามสิบเจ็ด ปี ระหว่างนั้นก็รักษาการไป
ในที่สุด สามสิบเจ็ด ปีผ่านพ้นไปผ่านไปสองรัชกาลด้วย
จึงได้สถาปนาสมเด็จพระสังฆราช คือสมเด็จพระมหาสมณเจ้า
กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์วัดบวรนิเวศ
ผู้สิทธิ์ข่าวถามนะครับว่าการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชถือเป็นเรื่องเร่งด่วนของรัฐบาลหรือไม่
รองนายกวิศนุบอกว่าหากตอบว่าไม่เร่งด่วน

ก็จะถูกตีความว่าจะอาศัยทีเผลอและเสนอทันที

คำตอบดังนั้นขอให้เป็นกุศโลบาย
แล้วก็บอกว่าหากการคัดค้านนำไปสู่ความไม่เรียบร้อย

ส่วนจะใช้วิธีการใดขอไม่ตอบนะครับ
ส่วนทางด้านของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ในฐานะกำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาสำนักพุทธ

บอกว่าตอนนี้ได้รับหนังสือจากสำนักพุทธ

ที่ประชุมกันวันที่ห้ามกราคม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่เสนอเห็นชอบ
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ช่วง

เพื่อส่งถึงรัฐบาลเพื่อนำความกราบบังคมทูล
ขั้นตอนจะต้องนำเรียนนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าก่อนจะนำเรียนจะหาบรือกับสำนักพุทธ
คณะสงฆ์แล้วก็รองนายยกวิศนุเครืองามก่อน
เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลครบถ้วนทุกด้าน
รัฐมนตรีส่วนจะนำเรียนนายกเมื่อไหร่นั้น

แต่ที่บอกได้คือจะทำด้วยความโปร่งใสตรงไปตรงมา

หลังมหาเทราสมาคมมีมติแล้วมีกระแสคัดค้านขึ้นมานะครับ
นายสุวพันธ์บอกว่ารอประเมินระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ก็อาจจะมีการประชุมกันวันที่ สิบแปด มกราคมนี้นะครับ